คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานที่จังหวัดตรังที่หน้าร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ
เจ้าของร้านถูกยิงตายอยู่ที่หน้าร้าน
จากการตรวจสอบนะคะคาดว่ามันมีสาเหตุก็คือเมื่อสัปดาห์ก่อน
มีกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาที่หน้าร้านแล้วมาเบิ้ลเครื่องเสียงดัง
แล้วเหมือนเจ้าของเจ้าของร้านซ่อมเนี่ยก็ตะโกนตำหนิตะโกนต่อว่า

คงจะเกิดความแค้นแล้วก็มายิงอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายสรยุทธ์ยุ่งยั้งหรือวัดอายุ
เป็นเจ้าของร้านซ่อมรถจักรยานยนต์เสียชีวิตอยู่นะคะในบ้าน
อยู่ในพื้นที่ตำบลนายงเหนืออำเภอนายงจังหวัดตรัง
นี่คือภาพของผู้ตายนะคะภาพขวามือนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานคือบ้านเขาก็เปิดเป็นร้านรับซ่อมรถจักรยานยนต์นะคะ
ผู้เสียชีวิตมีบาดแผลถูกยิงด้วยปืนลูกโม่จุดสาม
กระสุนเข้าที่ศีรษะทะลุท้ายทอยหนึ่งแผล
ที่หน้าหนึ่งแผลสะบักซ้ายหนึ่งแผลรวมแล้วสามนัดค่ะ
อกจากนี้มีหัวกระสุนตกอยู่หนึ่งหัวเจ้าหน้าที่ก็ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ
ตำรวจสพนายงสอบสวนเบื้องต้นก็ได้ข้อมูลมาว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะคุณผู้ชม
มีวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้านนี่แหละ
แล้วผู้ตายตะโกนไล่ตะโกนด่าคือผู้ตายเขาเป็นช่างซ่อมฝีมือดี
ก็ซ่อมราคาไม่แพงอะค่ะ ครับ ตำรวจก็ต้องเชิญลูกน้องที่อยู่ในเหตุการณ์ไปสอบปากคำนะคะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปคุยกับลูกน้องของผู้ตาย
ชื่อว่าในตั้มเขาก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ในวัดผู้ตายก็นั่งซ่อมรถจักรยานยนต์อยู่ก็ซ่อมอยู่กับลูกน้องอะนะ
ไม่เห็นป้ายทะเบียนค่ะมาจอดข้างร้าน
จังหวะนั้นเนี่ยคนขี่รถจักรยานยนต์เขาก็ใส่หน้ากากอนามัยอะนะ
ปิดบังใบหน้าแล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งซ้อนท้ายมา
หมวกกันน็อกเต็มใบปิดบังใบหน้าหมดเลย
คนซ้อนท้ายตะโกนว่าขอเติมลมหน่อย
ลูกน้องก็เดินไปหยิบสายเติมลมให้
แล้วชายคนที่ซ้อนท้ายก็เดินเข้าไปในร้านซ่อมรถนะคะ
เดินเข้าไปปุ๊บชักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่ในวัดเลยนะคะ
จนเขาเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นหน้าร้านซ่อมรถจักรยานยนต์
ก่อเหตุเสร็จคนร้ายเดินขึ้นรถแล้วหนีไปเลย
ตัวลูกน้องของผู้ตายบอกว่าก็ไม่รู้จักคนร้ายทั้งสองคนนี้
ไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนรถก็ไม่เคยเห็นไม่เคยนำมาซ่อมที่ร้าน
ก็เลยเชื่อว่าไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่
ส่วนสาเหตุการยิงเนี่ยนะก็ไม่แน่ใจ
ที่ผ่านมาตัวผู้ตายเองไม่เคยมีเรื่องกับใคร
แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นไปตามที่ตั้งข้อสังเกตหรือเปล่า
สัปดาห์ก่อนไปตำหนิคนมาเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์เสียงดังอยู่หน้าร้าน

คงไม่คิดคิดไปไม่ถึงขั้นนั้นครับ
วันนี้นะคะภรรยาลูกสาวและลูกชายของผู้ตาย
แล้วก็เรียกชื่อในวัดให้กลับบ้านนะคะ
บรรยากาศโศกเศร้านะคะครอบครัวยังทำใจไม่ได้
แล้วก็รับไม่ได้กับเรื่องที่เกิดขึ้น
นางสาวทานวิมลเพ็ญจันทร์อายุสามสิบแปดปีภรรยาของผู้ตาย
เล่าให้ฟังว่าวันเกิดเหตุเธออยู่ในบ้านกับลูกค่ะ
แล้วก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายอะไรก็ไม่รู้เหมือนคนทะเลาะกัน
หลังจากนั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นห้าถึงหกนัดเลยนะคะ
ก็รีบวิ่งออกมาดูโอ้โหสิ่งที่เห็นคือ
สามีถูกยิงนอนจมกองเลือดอยู่อะค่ะ
ไปที่หน้าร้านเห็นคนร้ายด้วยนะคะ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าเห็นคนร้ายหันมามองหน้าเธอครั้งหนึ่ง
สบตากันโอ้โหแล้วขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วหนีไปเลย
มั่นใจว่าคนร้ายจงใจมายิงสามีเธอนี่แหละ
แต่ที่สงสัยก็คือสาเหตุมันคืออะไร
สามีเธอไม่เคยมีเรื่องกับใครไม่เคยทะเลาะกับใคร
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุสามีก็ชวนเธอกับลูกไปกินข้าวนอกบ้านค่ะ
บอกว่าเสียใจมากไม่คิดว่าข้าวมื้อนั้นคือมื้อสุดท้าย
ที่ได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทางครอบครัว
ถ้าตอนนี้ยังสามารถพูดอะไรกับสามีได้
ก็อยากถามสามีว่าปัญหาที่เป็นสาเหตุของการยิงในครั้งนี้มันคืออะไร
เพราะที่ผ่านมาสามีมีปัญหาอะไรเก็บไว้คนเดียวนะคะ
ไม่ค่อยยอมบอกไม่ค่อยยอมเล่าให้ภรรยาฟัง
ส่วนประเด็นที่มีการตั้งข้อสังเกตเอาไว้ว่ามันเกี่ยวไหม
เมื่อสัปดาห์ก่อนมีวัยรุ่นไปเบิ้ลเครื่องรถจักรยานยนต์อยู่หน้าร้าน
แล้วสามีเธอไปตะโกนด่าตะโกนไล่อะนะ
คือพ่อของวัยรุ่นคนนั้นมาคุยแล้วนะคะ
เคลียร์กันแล้วเรื่องนั้นมันจบไปแล้ว
ก็เลยเชื่อว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการยิงในครั้งนี้ค่ะ
รวมถึงมือยิงที่ก่อเหตุในครั้งนี้
ตัวภรรยาบอกว่าที่สบตากันแวบนึงเนี่ยนะ
แล้วก็ดูลักษณะท่าทางไม่น่าจะใช่วัยรุ่นด้วยนะคะ

ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับน้องสาวของผู้ตายนะฮะ
ชื่อนางสาววันวิสาอายุสามสิบห้านะครับ

พี่ชายเนี่ยเป็นคนพูดน้อยนะเป็นช่างซ่อมฝีมือดีเลยล่ะนะ
ซ่อมรถแล้วราคาก็เรียกไม่แพงด้วยนะครับ น้องสาวบอกว่าพี่ชายไม่เคยมีศัตรูนะครับ
ไม่เคยขัดแย้งกับใครไม่เล่นการพนันนี่ฮะ เรา ลิสต์มาให้ดูเลยนะ
น้องสาวของผู้ตายบอกกับเราเนี่ยไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไม่ยุ่งเกี่ยวยาเสพติด
ไม่มีเรื่องชู้สาวไม่มีธุรกิจที่ไปขัดผลประโยชน์กับใคร
ไม่เคยกู้เงินนอกระบบ เพราะฉะนั้นก็เลย ตัดปมปัญหาที่ว่าจะถูกฆ่าตัดตอนฆ่าปิดปากไปได้นะครับ
น้องสาวผู้ตายบอกว่าเรื่องวัยรุ่นมาเบิ้ลเครื่องหน้าร้านเนี่ยอันนี้เธอไม่รู้
แต่ถ้าจะถามว่าเกิดจากอะไรเนี่ยคงเป็นปัญหาส่วนตัวนั่นแหละ
เพราะพี่ชายเป็นคนพูดน้อยคงไม่ได้บอกใคร
แต่ถ้าจะเอาจริงเนี่ยปกติพี่ชายเธอก็เป็นคนร่าเริงนะ
ชอบทำให้คนรอบตัวเนี่ยยิ้ม แต่ก็มักจะเก็บปัญหาไว้คนเดียว
เวลามีอะไรเนี่ยจะเก็บเรื่องไว้คนเดียวไม่บอกครอบครัว
ตอนนี้พูดตรงคือยังจับต้นชนปลายไม่ได้เหมือนกันว่าสาเหตุเนี่ยมาจากอะไร
ค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำแบบใหญ่ตัวอะไรแบบว่าแบบเออถ่ายมันเครื่องเปลี่ยนเครื่องปะยางอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้แบบทำธุรกิจแบบซื้อขายรถกันอันนี้ไม่มีอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่คือแบบซ่อมทั่วไปทำเครื่องยกเครื่องอะไรอย่างนี้
เมื่อวานไปกินข้าวยังไม่เล่าอะไรเลยไปถึง

เสิร์ฟยังไปเร่งอาหารให้พี่อยู่เลยนั่นเลยมื้อสุดท้ายของเขา ไม่นึกเหมือนกันยังทำใจไม่ได้ไม่คิดว่ามันจะเป็นมื้อสุดท้าย
คุณสุชาดาสุริคงผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเนี่ย
ได้คุยกับแม่ของในวัดผู้ตายด้วยนะฮะนี่คุณแม่นะฮะ
ชื่อว่านางสมปองอายุหกสิบเอ็ดปีนะครับ
แม่บอกว่าลูกชายเนี่ยเป็นคนดีไม่รู้เหมือนกันว่ามีปัญหาอะไรกับใคร
เพราะว่าแม่ก็อยู่คนละที่กับลูกไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ลูกอยู่กับภรรยาแล้วก็ลูกอีกสองคนหลานสองคนเนี่ยคนโตอายุสิบหก
คนเล็กอายุสิบสามก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
เรื่องของคดีนะครับแต่แม่บอกว่าอยากให้จับคนร้ายให้ได้โดยเร็ว
ไม่อยากให้ลูกชายต้องตายฟรีเพราะว่าลูกชายเนี่ยคือเสาหลักของครอบครัวนะครับ
ขณะที่ลูกค้าที่เคยมาซ่อมรถกับผู้ตายเนี่ยนะฮะ เราก็ได้คุยด้วยนะครับ
เขาชื่อนายชัยนะนายชัยเนี่ยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ผ่านหน้าร้านขี่ผ่านไปไม่นาน
อยู่อยู่ก็ได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นมาจากที่ร้าน ก็เลยจอดรถแล้วก็ดูอยู่ห่าง
ก่อนจะรู้ว่าเจ้าของร้านเนี่ยถูกยิง คือผู้ชายคนนี้เขาบอกเข้ามาซ่อมรถที่นี่บ่อย รถผิดสังเกตไหมครับ ค่ะ
เจ้าของอู่เนี่ยนะฮะคนซ่อมรถเนี่ยที่ถูกยิงเสียชีวิตเนี่ยเขาเป็นคนนิสัยดีมาก
บางครั้งเคยไปช่วยซ่อมรถโดยไม่คิดเงินก็มีนะฮะส่วนใหญ่คนที่มาซ่อมรถร้านนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าซ่อมดีนะแล้วราคาก็ไม่แพง
ได้ยินเสียงปืนไม่ได้ยินก็ได้ยิน
แล้วเห็นรถรถผิดสังเกตไหมครับ
มันไม่ธรรมดาบอกราโจมรถมันก็มีอยู่ไล่คันเลย
ผมรู้จักกันนี่ได้ดี
ก็ให้แต่ว่าอะไรผมบางทีมันจะนอกเบียร์โยกเลย แต่บางทีกายเองกายได้ใจห้อง

ว่าก็ไปเร่งแกะรอยกล้องวงจรปิดในบริเวณนั้นน่ะนะคะมีกล้องวงจรปิดสิบกว่าจุดได้
ครับแล้วเจอค่ะเจอเบาะแสคนร้ายเป็นผู้ชายใส่หมวกกันน็อกปิดบังใบหน้าหลบหนีนะคะ
ได้มีการเรียกพยานมาสอบปากคำหกปากแล้วตอนนี้ก็มีข้อมูลเพียงพอที่จะเชื่อมไปถึงคนก่อเหตุแล้ว
ครับรวมถึงรถที่ใช้ในการก่อเหตุตำรวจก็ได้ข้อมูลมาแล้ว
อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับคนร้ายอยู่นะคะ ครับ